ทีนี้มอเตอร์ไซค์รับจ้างพอมาถึงเนี่ยก็คุยราคากัน
ไปบ้านคิดเจ็ดสิบมอเตอร์ไซค์บอก

ไม่เอาหนูนั่งแค่ห้าสิบคุย
ลงตัวฝ่ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างบอกว่าอย่าให้เจอนะ
ถ้าเจอข้างนอกแล้วก็จะตี

พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างผู้ชายคนนี้ก็ดูจะมีน้ำโห
โหที่ทำไมเรียกแล้วไม่ยอมไปแต่ฝ่ายหญิงเขาบอก
บอกแล้วว่าพี่เจ็ดสิบบาทมันราคาแพงเกินคลิปเหตุการณ์
นี้ครับผู้ชายที่ขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เขากำลังต่อว่าต่อขานผู้หญิงผู้โดยสารนะฮะ คือเรียกรถวินมาแล้วไม่ใช้บ
การ เพราะพี่วินเขาคิด เจ็ดสิบ แต่ผู้โดยสารเธอบอกว่าเคยนั่ง ห้าสิบ บาทอะสุดท้ายเปลี่ยนใจเดี๋ยวให้เพื่อนมารับ
ก็แล้วกันฟังให้ครบ
ก่อนครับคุณผู้ชมก่อนที่ทัวร์จะไปลงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ตุการณ์นี้เธอบอกว่าเกิดขึ้นช่วงตีสี่รุ่งเช้าที่ผ่านมานี่เองครับ
นี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพบกับ
ของคลิปผู้หญิงคนนี้ที่อัด
คลิปเอาไว้ เธออายุ สามสิบสอง ปีครับ
เธอบอกว่า เรียกใช้วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
คันดังกล่าวให้ไปส่งที่พัก พอมาถึง
ก็คุยราคาวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
บอกว่าอ๋อถ้าจะไปที่นั่นใช่ไหมเจ็ดสิบบาทเธอบอก พี่ หนูเคยขึ้นห้าสิบเองอะ
ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไหนมาแล้ว
หกสิบ หกสิบ นะเจอครึ่งทาง แต่เธอ ค่ะ
ก็ปฏิเสธครับเพราะเธอยังยืนยันว่าเธอเคยนั่งแค่ห้าสิบอย่างนี้มันดูเอาเปรียบไปหรือเปล่าพี่
เขาก็เลยเริ่มพูดจาดังขึ้นดุขึ้นดูรุนแรงขึ้นเธอ
เธอขอโทษยกมือไหว้ด้วยหลายครั้ง

ล่าสุดครับเจ้าตัวก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ป่าตองที่ภูเก็ตฮะ
เร็วมากครับตำรวจนำตัววินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
คลิปเมื่อกี้นี้ฮะคุณประเสริฐชัย
เดินทางมาที่โรงพักครับแจ้งข้อกล่าวหา
ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็น
และนอกจากนี้เจอข้อหาขับขี่รถ
โดยใช้ใบอนุญาตขับรถที่หมดอายุ

และนำรถที่ไม่ได้จดทะเบียนเลขเสียภาษีมาใช้

ไม่สวมหมวกนิรภัยก็คือไม่ใส่หมวกกันน็อกอีกต่างหาก

เจ้าตัวทำยังไงครับก็ยอมรับ
เสียค่าปรับและยกมือไหว้สวยเลย
ไหว้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

นี่คือเรื่องราวและความคืบหน้าล่าสุดฮะ